เขาแจกแบบต่อเนื่องนอนสต๊อปจริงนะงั้นอย่ารอเช้าวันนี้
ใครจะเป็นผู้โชคดีไปติดตามกันเลยนะครับที่สตูดิโอแจกโชค
โกยฝาขึ้นมาเลย นี่คือบรรยากาศของการจับรางวัลฝาลุ้นโชคกับแคมเปญ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองและนี่คือโฉมหน้าของเหล่าผู้โชคดี
ผู้ที่อยู่ทางบ้านอยากสิได้รางวัลใหญ่ๆแบบผมส่งฝากกันเข้ามาหลายๆเลยเด้อครับ
อาจสิเป็นผู้โชคดีแบบผมก็ได้เด้อครับ
ก็บอกแล้วว่าบาวแดงเขาจับจริงแจกจริงอย่ารอช้า
ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
ทำอะไรคะโอ้โห เล็บดำเหมือนกันนะเนี่ย ทำไม ลืมตัดเล็บมา แล้วคุณทำ
อะไรหมุบมิบหมุบมิบอะไรของคุณเนี่ย

แจกไปแล้วกี่คันสำหรับมอเตอร์ไซค์ไง นิ้วพอไหม?
เนี่ยนับไปนับมาจะครบอีกแล้วหันไปมองสาวเบาแดงนับใหม่
อะมาเจอกับเราสามคนกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
วันนี้ก็ยังแจกเหมือนเดิมนะ แจกเหมือนเดิม
ไม่ต้องนับนิ้วให้เมื่อยเลยเพราะว่าเราแจกกันทุกวันหนึ่งร้อยคันด้วยกันสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้าคันต่อไป
คันนี้วันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครอย่ารอช้าไปลุ้นกันค่ะ

ไป โกยเลยค่ะ
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ คุณชิสาน้องใบตอง
ดูดูผู้โชคดีกำลังจะมาแล้ว

ยังนะคะ ยังโอ้ย เดียว โอ้ยยัง โอ้ยเกือบ แล้ว นิดเด

ดงความยินดีด้วยนะครับ
และผู้โชคดีนั่นก็คือ
คุณวัชระสิทธิชัย
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลครับ

แล้วถ้าใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้บ้างนะคะก็เพียงแค่
ติดตามรายการตลอดข่าวทุกวันเวลาเก้าโมงครึ่งค่ะ
บอกแบบนี้แล้วกันนะครับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะมีคาราวานคาราบาลไปส่งรถให้ส่งโชคให้ถึงที่เลยนะครับ
มากเลยเพราะฉะนั้นรีบส่งกันมานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฝาคาราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณสอง
ส่งมาได้ตามกล่องรับชิ้นส่วนทั่วประเทศ
หรือจะส่งมาทางตู้ปอนอด้านล่างนี้เลยนะคะ

ที่ส่งฝามาเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะลุ้นร้าน
แต่ที่ส่งไลน์หาทักไปทุกวันก็อยากจะลุ้นรักนะจ๊ะน้องจ๊ะ
มุกคุณนี่นะแหมไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
งั้นไปฟังดีๆสิ่งดีมีประโยชน์กันดีกว่าค่ะ
ติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที